ทีนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายจังหวัด
มีทั้งขโมยรถนะแล้วก็ขับหนีไป

มีทั้งอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า
รวมถึงที่นี่ค่ะที่อุดรธานีเนี่ย
ชนประสานงากับรถมอเตอร์ไซค
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะคุณผู้ชม
โดยอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายหนองหาน

อยู่ใกล้กับบ้านหนองสนายที่ตำบลหนองผานะคะ

เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือพลทหารนุกูลคำล้วน
สังกัดมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสี่ อุดรธานีนะคะ
สาเหตุเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์มาเสียหลัก
แล้วก็วิ่งมาในเลนของฟอร์จูเนอร์
ซึ่งพอวิ่งเข้ามาปั๊บก็มีการชนประสานงากัน
ตำรวจก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะครับ
จากอุดรธานีคุณผู้ชมพาไปที่ชนบุรีค่ะ
ภาพที่เห็นนี้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดถ่าง

เพื่อที่จะช่วยเหลือนางสาวชนัญญาศิลารัฐ
เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ซึ่งเธอได้รับบาดเจ็บเพราะว่าขับรถเก๋ง
ชนกับเสาไฟฟ้าช่วงโค้งถนนพานทอง

แล้วขาขวาหักสองท่อนนะคะ

พอนำตัวออกมาได้แบบนี้ก็ต้องรีบประถมพยาบาล

ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าเธอน่าจะอ่อนเพลียจากการทำงานกะดึก

หมุนไปชนกับเสาไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ

นี่เป็นสภาพรถเก๋งที่เสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำอยู่บริเวณร่องมันสำปะหลัง
ริมถนนสายหนองเลงโค้งดาราตำบลหนองขามอำเภอศรีราชานะคะ
ตำรวจเนี่ยพอไปถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วอ้าว
เจอแต่รถเจอแต่ซากรถ

แล้วต่อมาเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงคือนางสาวเพ็ญพันธ์หนุนดี
เป็นชาวตะบนแสนศุกร์ก็เอาเอกสารเอาหลักฐานมาแสดงว่าฉันนี่แหละคือเจ้าของรถ
แต่ฉันไม่ใช่คนขับนะเพราะว่าถูกเพื่อนชาย
ทราบชื่อต่อมาคือนายนัทวัฒน์ประเสริฐจัญญาเนี่ยขโมยรถ
แล้วก็เอารถคันนี้ขับหลบหนีมานานสามสัปดาห์แล้ว
บอกว่าตอนนี้อยู่บริเวณสนามแข่งรถเจ้าเงาะ
ทีนี้ฝ่ายเจ้าของรถเนี่ยคุณเพ็ญพันธ์เนี่ยนะคะก็เลยตามไป
ตามไปเพื่อจะขอรถคืนแต่ว่าตัวนายนัทวัฒน์ที่ขโมยรถมา
ก็ไม่ยอมคืนรีบขับรถหนีไปจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนนายณัฐวัฒน์ก็ทราบมาจากชาวบ้านที่พบเห็นนะคะ

แล้วก็มีคนขับรถรับตัวของนายนัทวัฒน์